ระหว่าง
วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
สถานทูตจีนประจำประเทศไทย และคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี
ร่วมจัดตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ สี่ ปีมังกรสวรรค์
งานนี้ถือเป็นงานแสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่
เป้าหมายเพื่อเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวและเชื้อเชิญประชาชนมาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ในวันเปิดงาน ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการแสดงอย่างยิ่งใหญ่
แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลังเวที
เมื่อพลุที่จุดเกิดระเบิดอย่างรุนแรง
สะเก็ดไฟพุ่งกระจายทั่วบริเวณ
ส่งผลให้เกิดไฟไหม้บ้านเรือน วัด ในชุมชนอย่างรวดเร็ว
ระหว่างเกิดเหตุอยู่นั้น นายบรรหารศิลปอาชา
อดีตนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเปิดงานด้วยแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังช่วยกันดับไฟ
และควบคุมเพลิงได้ในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา
เพลิงสงบ หลังเวทีพบคนจุดพลุเสียชีวิต สาม ศพ
ยังมีผู้หญิงถูกไฟคลอกเสียชีวิตอีกหนึ่ง รวมเป็นสี่ศพ
โดยมีผู้บาดเจ็บ เจ็ดสิบสี่ ราย บ้านเรือนเสียหายกว่า เจ็ดร้อย หลัง
ในจำนวนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด หลังถูกไฟเผาวอดทั้งหลัง
ให้พร้อมกันนะมันจะสวยใช่ปะลงกดกดกดกดรัวรัวรัวรัวเหมือนรีโมทอะใช่ปะพวกนี้เขาจะใช้สายเยอะมาก ก็กดรัว
มันคงดินมันคงหลวมอะมันก็ล้มพอล้มเท่านั้น
มันก็แตกกระจายเป็นเป็นไอ้เนี่ยดอกพุเห็นปะ
ไปตรงไหนอะทีนี้มันพุ่งเข้าไปในเต็นท์
เอาผู้กองไปสี่นัดน่ะเท่านั้นแหละแกเอ
ยิ่งกับสงครามโลกมันมามืดเลย
ตูมตูมตูมตูมหมดกระจายไปหมดอะ
ส่วนสาเหตุพลุระเบิดมาจากพลุน็อกหรือพลุที่จุดไม่ขึ้น
จากนั้นสะเก็ดพลุได้กระจายไปทุกทิศทาง
โดยพุ่งเข้าไปในเต็นท์เก็บพลุสำรองที่ห่างไป ห้าสิบ เมตร
โดยเก็บพลุไว้กว่า ห้าร้อย ลูก

เปลวไฟปะทะพลุห้าร้อยลูก
ส่งผลให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรง

ซึ่งตรงนั้นคือแหล่งชุมชน
พวกดอกไม้ไฟเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบของดินดินดำนะครับ
ซึ่งมันเป็นสารเคมีที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับ
คือถ้าอันตรายจากผลของการระเบิด

แรงอัดการระเบิดแล้วก็สะเก็ดระเบิด
ตรงนี้ใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
ถ้าคนที่อยู่ใกล้เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ
บางขั้นถึงเสียเสียชีวิตได้นะครับถ้ามีปริมาณมาก
อุบัติเหตุครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้ว

เนื่องจากคนจุดพลุสามคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนการช่วยเหลือมาจากสองทางคือ
หน่วยงานภาครัฐ และมูลนิธิศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สุพรรณบุรี
โดยมอบเงินตั้งแต่หลักพันจนถึง เก้าแสน บาท
เพื่อช่วยซ่อมแซมบ้านและเยียวยาจิตใจ
และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
สิ่งที่เกิดขึ้นบ้างหรือว่าเป็นอาถรรพ์ดีบ้าง

แต่แท้จริงแล้วคืออุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์
ถึงแม้ดอกไม้ไฟที่ขึ้นชื่อว่าไฟ ย่อมมีอันตรายแฝงอยู่
ฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องจึงต้องไม่ประมาท